ไปดูเรื่องของความเชื่อกันต่อเรื่องของปลาไหลทอง
วันนี้วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมและอีกไม่กี่วัน

เงินเดือนออกด้วยแล้วก็เลขออกด้วย
ผมอยาก อุตส่าห์อุตส่าห์พาเฉไปเรื่องเงินเดือนแล้วนะ
ผมอยากพาไปดูปลาไหลทองที่เจอกันสองตัวนี้ไปดูกันก่อนเลยฮะ

นี่ เขาเป็นสีทองจริง ๆ นะ
ทองจริงนะครับถูกนำมาเลี้ยงไว้ในตู้แบบนี้
เป็นปลาไหลสีทองที่คุณพี่บรรจบใจสุขใส
ชาวตำบลปากแควร์อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย
เขาไปพบแล้วก็เลยนำมาเลี้ยงนะครับ
บรรจบเล่าว่าช่วงค่ำวันที่ สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมา
ระหว่างที่กำลังบึ้นขับรถจักรยานยนต์กลับจากดูวัวที่เลี้ยงไว้
เมื่อผ่านถนนลูกรังที่มีน้ำท่วมขัง
ก็สังเกตเห็นเอ๊ะอะไรสีทองอะอยู่ในแอ่งน้ำน่ะเออ
เลยเข้าไปดูเป็นปลาไหลสองตัวและสีทองทองนะฮะ
ตัวแรกก็เลยจับขึ้นมาวัดมีขนาดความยาวประมาณหกสิบเซนติเมตรนะครับ
และตัวเล็กมีความยาว สี่สิบ เซนติเมตรไหว้ไปไหว้มาสีเหลืองทองอร่าม
ยิ่งเมื่อกระทบแสงไฟหน้ารถที่เป็นแสงสีเหลือง โอ้โห ทองประกายแวววาว

จินตนาการไปถึงนี่แหละเงินทองไหลมาเทมา
เมื่อลงไปดูใกล้เห็นปลาไหลทั้งสองตัวพยายามไหว้ถวนน้ำเข้าหานะฮะ
ยิ่งเข้าหาแบบนี้ก็ต้องยิ่งจับไปเลี้ยงสินะครับ
ปรากฏว่าพอจะจับปลาไหลทั้งสองตัวหยุดนิ่งยอมให้จับโดยง่าย

อยากกลับไปอยู่บ้านด้วยจัง
พี่บรรจบเขาเชื่อว่าปลาไหลทั้งสองตัวจะนำโชคลาภมาให้ตัวเองและครอบครัว
แม้จะมีคนติดต่อขอซื้อในราคาแพงแต่ไม่ขายนะครับ
เพราะตั้งใจจะเลี้ยงปลาไหลไว้เองตลอดไปเลยด้วย
ส่วนเพื่อนบ้านที่ทราบข่าวแน่นอนมาดูซิ

ขอดูเฉยเดี๋ยวดูหน่อยว่าตอนเขาขดตัวเนี่ยเขาขดเป็นเลขอะไร
ตอนไหว้ไหว้เป็นเลขอะไรนะฮะ
ตัวลายบนตัวเล็กเนี่ยตัวเล็กเขามีลายไง

ตัวใหญ่มีลายเห็นไม่ค่อยชัดตัวเล็กก็เป็นลาย
อาจจะถ่ายภาพไว้แล้วก็ขยายขยายซูม
ดูลายเขาเฉยว่าลายเขาเป็นยังไงรวดลายเขาสวยไหม

อย่าให้รู้นะว่าดูแล้วไม่ตีเนี่ย

ตีเปี้ยเลยเลขอะไรเนาะนะ
ค่ะก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
แต่ว่าก็เป็นเรื่องของธรรมชาติด้วยที่เขามีสีแปลกๆออกไปสำหรับปลา ไหลสองตัวนี้นะคะใช่ครับ